ประเด็นการเมืองเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
มีความเห็นจากทางด้านของขบวนผู้หญิงปฏิรูปประเทศไทย
เสนอความเห็นนะคะบอกว่าอยากให้ร่างรัฐธรรมนูล
กำหนดสัดส่วนของสตรีให้เท่าเทียมกันค่ะ
เพื่อจะได้ตัดสินใจในทางการเมืองทุกระดับ
ขณะที่ทางคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
ยืนยันว่ากำหนดความก้าวหน้าเกี่ยวกับสิทธิของบุคคลทุกเพศสภาพ
เอาไว้ในร่างรัฐธรรมนูญแล้วค่ะ
ร่างรัฐธรรมนูลหรือกรทระบุว่า
กรทได้พิจารณาปรับแก้ไขร่างรัฐธรรมนูล
โดยเฉพาะเรื่องเพศสภาพผนวกไว้ในร่างแก้ไขแล้ว
โดยให้ยึดหลักเสมอภาคระหว่างเพศ

โดยให้เปลี่ยนจากคำว่าเพศสภาพเป็นสภาพของบุคคล
ซึ่งจะรวมไปถึงคนพิการเกเลสเบียน
พร้อมยืนยันว่าร่างรัฐธรรมนูลได้กำหนดเนื้อหาสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย
ให้มากกว่าฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และปี สองพัน
ก็มีข้อเสนอเบื้องต้นต่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
โดยมีประเด็นที่ห่วงใยในมิติความเสมอภาคระหว่างเพศค่ะ
รวมไปถึงความเสมอภาคด้านอื่น ๆ ที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ขาดหายไป จึงควรบัญญัติเอาไว้ตามเดิม
และให้เพิ่มการคุ้มครองสิทธิของบุคคลทุกเพศสภาพ
พร้อมทั้งเสนอให้บุคคลย่อมเสมอกันตามกฎหมาย
และได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน
ขณะที่หลักความเสมอภาคระหว่างเพศนะคะ
เท่าเทียมกันในการตัดสินใจในทุกมิติทุกระดับมาอย่างต่อเนื่อง
โดยให้บรรยัติไว้ในร่างรัฐธรรมนูล
ในการส่งผู้สมัครบัญชีรายชื่อพักการเมือง
การกำหนดผู้บริหารในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
การสัญหากรรมการองค์กรอิสระ องค์กรตามรัฐธรรมนูญ
ในขณะที่นายนพดลปัทมะนะครับแกนนำพรรคเพื่อไทย
ก็เรียกร้องให้ผู้มีอำนาจและคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
คิดให้รอบครอบที่จะเสนอให้มีการแต่งตั้งสว

โดยย้ำว่าแนวคิดนี้ไม่เป็นผลดีต่อประเทศ
เพราะความขัดแย้งจะเกิดขึ้นและถูกตั้งคำถาม
ต่อว่าว่าเป็นการต่อท่ออำนาจหรือไม่
ดังนั้นควรให้ประชาชนเลือกตัวแทนเข้ามาเป็นฝ่ายบริหาร
และนิติบัญญัติดำเนินการปฏิรูปจะดีกว่าครับ